ดูตัวเลขที่แถลงวันนี้ก่อนนะครับสบคแถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่เป็นติดเชื้อใหม่ในไทยวันนี้เนี่ยนี่ครับท่านผู้ชมครับพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นสิบสามรายนะฮะ
รายนี้ถ้าจะแยกเนี่ยเป็นผู้ที่ไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อเดิม
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดมีอยู่ห้าราย
แล้วเป็นกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่เลยนะฮะอันนี้ห้าราย
เป็นคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศหนึ่งไปสถานที่ชุมนุมชนหนึ่ง
มีอาชีพเสี่ยงสอง แล้วก็ มีการตรวจก่อนทำหัตถการหรือว่าก่อนผ่าตัดอันนี้เจอหนึ่ง
มีกลุ่มที่มาจากการค้นหาเชิงรุกนะครับในจังหวัดภูเก็ตสามรายนะฮะ
คือไม่ใช่ว่าเป็นการไปติดเชื้อจากคนที่ติดเก่าหรือว่าไปที่เสี่ยง
ไม่ได้ว่ามาจากที่อื่นแต่นี่คือการที่ไปตรวจเชิงลุกในพื้นที่ภูเก็ต
ทั้งสามรายนี้เกิดจากการที่จังหวัดภูเก็ตไปค้นหาผู้ป่วยในคลินิกและร้านขายยา
เพื่อนำผู้ที่มีอาการเข้าข่ายติดโควิดสิบเก้าไปตรวจหาเชื้อ แล้วก็ตรวจเจอจริง
นี่นะครับ ขณะเดียวกันวันนี้มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มเจ็ดสิบแปดรายนะครับ
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพเป็นศพที่ห้าสิบนะครับจากการติดโควิดสิบเก้าในไทย
เป็นผู้หญิงชาวไทยอายุเจ็ดสิบแปดปี ผู้หญิงคนนี้มีโรคประจำตัวคือโรคหลอดเลือดสมองนะครับ
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ด้วยอาการทางเดินปัสสาวะอักเสบ
มีนาคมพบอาการไข้แล้วมีอาการปอดบวมห้าเมษายนผลการตรวจเชื้อพบว่าติดโควิดสิบเก้า
จากนั้นอาการสุดลงนะครับและเสียชีวิตเมื่อยี่สิบเอ็ดเมษายนด้วยสาเหตุติดเชื้อในกระแสเลือดและภาวะหัวใจล้มเหลว
ถ้าจะไปดูตัวเลขสะสมของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทย ณ วันนี้นะครับ ยี่สิบสาม เมษายน สองพัน
เรามีผู้ติดเชื้อทั้งหมดแล้ว สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า ราย รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สองพันสี่ร้อยสามสิบ นะฮะ
เหลืออีกไม่เท่าไหร่เองนะคะ ใช่ครับเสียชีวิตไปห้าสิบศพนั่นเท่ากับว่าอยู่ที่โรงพยาบาลสามร้อยห้าสิบเก้าราย
คนเห็นตัวเลขแบบนี้ก็เริ่มใจชื้น ว่าสถานการณ์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ทางสบคก็ย้ำทุกวัน ว่าเราอย่าเพิ่งกาดตก
เราต้องคุมเข้มกันต่อไปนะครับ แล้ววันนี้มีผู้ที่รักษาหายแล้วกลับบ้านได้นะคุณเขมสอน
โอ้โหคนไทยเห็นแล้วปลื้มใจกันทั้งประเทศ นี่ฮะ ค่ะ
เป็นเด็กชายชาวระยอง นี่ฮะวันนี้ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะครับ ค่ะ
สาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
โพสต์ภาพแล้วก็เรื่องราวในเฟซบุ๊กลุงหมอตีอ่านี่ฮะเพจหมอตีคือ
ท่านรัฐมนตรีช่วยสาธิตเนี่ยชื่อเล่นชื่อตี ใช่เป็นสสระยองด้วยแล้วหนูน้อยคนนี้ก็คนระยองด้วยอยู่ที่สถาบันบำราศนราดูรนะครับที่เขารักษาดูแลให้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสาธิตปิตุเตชะบอกว่า ใช่ค่ะลุงตี
มาส่งหนูน้อยพาคินเด็กชายไว้หนึ่งเดือน
ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้ากลับบ้านที่จังหวัดระยองได้แล้ว
เมื่อเช้าที่ผ่านมาพร้อมกับคุณพ่อและคุณแม่
หลังจากน้องมารักษาตัวที่สถาบันบำราชนราดูลเป็นเวลายี่สิบวัน
นับตั้งแต่เมื่อวันที่สามเมษายนจนถึงวันนี้
ซึ่งแพทย์ได้ตรวจซ้ำหาเชื้อถึงสามครั้ง
พบว่าผลเป็นลบทั้งหมดจึงอนุญาตให้กลับบ้านได้
ระหว่างการรักษาพี่พยาบาลตั้งชื่อให้กับ น้องพาคินใหม่
เป็นชื่อคินคิน เป็นขวัญใจพี่พยาบาลและคุณหมอค่ะ
ก็ชื่อเล่นคินคินไปนะชื่อจริงก็พาคินเหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็บอกว่าน้องตอนนี้ก็แข็งแรงดีนะฮะเป็นเด็กเข้มแข็งมาก
อารมณ์ดีน่ารักกลางวันนี้ไม่ร้องไห้เลย
พี่เขาก็เลี้ยงดีมากค่ะตอนที่มาใหม่ใหม่เนี่ย
น้ำหนักห้ากิโลกรัม เมื่อสามเมษายน
วันนี้ออกจากโรงพยาบาลได้ไปแปดขีด บวกอีกแปดขีด
หนักห้ากิโลกับแปดขีดนะฮะตอนนี้แฟนคลับเยอะแยะเลย

หนูน้อยคนนี้เข้มแข็งจริงนะคะและคุณหมอเราก็เก่งอะใช่เก่งมากอะนะคะ
อายุเดือนเศษนะฮะติดเชื้อโควิดสิบเก้าตอนนี้รักษาหายแล้ว
ค่ะการสาธารณสุขในบ้านเราเนี่ยได้รับเสียงชื่นชมจากต่างประเทศเยอะมากนะคะครับ
แล้วก็คนไทยเองก็ร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะคะ
ตัวเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอเราจะขึ้นให้ดูเรื่อยๆเพราะเป็นตัวเลขที่ดีขึ้นต่อเนื่องตามลำดับจริงๆ